ไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่าเท่าที่เช็คมาเนี่ยคุณก็มียอดอยู่นะ

ไม่ว่าคุณจะยืมหรือคุณจะกู้
หรือจะอะไรแล้วแต่ที่คุณเอาไปจากเขา

ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเราจะใช้วิธีการกดดันครับ

ถ้าคิดจะหนีอย่าหนีเลยเพราะประเทศไทยมันแคบ

คุณหนีทั้งชีวิต คุณทำอะไรก็ได้

ว่าคุณขายไก่ทอดอยู่แล้วคุณเป็นหนี้
เราไปทวงหนี้คุณแต่คุณหนี
อาชีพที่คุณทำอยู่คุณก็ไม่มีรายได้

เรารู้หมดยิ่งหนียิ่งเหนื่อย

เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นเจ้าของเงิน

ให้ตัดคำว่ามาเฟียอิทธิพลออกไปเพราะว่าเราไปเนี่ยเราไม่ได้แบบไปข่มขู่คุณหรือไปอะไรใช่ไหม
เราไปแค่พูดคุยกับคุณเพื่อให้คุณน่ะคุยกับเราแค่นั้นเองครับ
หลังจากโควิดเนี่ยคนเป็นหนี้นะครับทั้งในระบบและนอกระบบนะครับ
ใช้คำว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามกราฟที่มันขึ้นเลย จากโดยปกติที่มันอยู่เพียงแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ก่อนโควิด จากอยู่แค่นี้มันก็จะดีขึ้นไปประมาณนี้แหละร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ทั้งในและนอกระบบ
ในระบบจะมีอยู่ สอง ประเภทก็คือสถาบันการเงินจ้างเรา และอีกประเภทหนึ่งก็คือเราไปซื้อหนี้เสียเข้ามา
แล้วเราก็มาตกลงกับลูกหนี้อีกทีนึงว่าคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าสถาบันการเงินจ้างเราจ้างเราไปทวง
ตรงนั้นก็พูดคุยกันเรื่องเปอร์เซ็นต์ของของสถาบันการเงินกับเรา
หนึ่งก็คือโทรตาม ยึดทรัพย์บังคับคดี
ขึ้นศาลตัวผมเองก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอยู่แล้ว

ศาลฟ้องคุณก็ไปที่ศาลพอไปที่ศาล
ศาลก็ดูแล้วว่ารายได้คุณอยู่เดือนเท่านี้เหลือเดือนเท่านี้
ก็บอกอ้าวบริษัทรับได้ไหมเดือนสามพัน
บริษัทบอกรับได้พอผ่อนไปสัก สามสี่ เดือนแล้วเดือนที่ สี่ ไม่ผ่อนอีกแล้วอะไรเงี้ย
ตรงนี้ครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับคุณไม่ผ่อนไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าเกิดหมายออกที่สองนั่นคือการยึดทรัพย์บังคับคดีเลยนะครับ
คุณมีอะไรทรัพย์สินอะไรเนี่ยเขาจะไล่ดูหมดที่ดินบ้านรถทุกอย่าง
อย่าคิดว่าไม่จ่ายแล้วอยู่สุขสบายเป็นคดีแพ่ง
ทุกวันนี้ถ้าเกิดใช้คำว่าคดีช่อโกงคุณจะเป็นอาญาทันที
ถ้าอย่างนอกระบบเนี่ยก็คือเป็นการที่เจ้าหนี้จะมาจ้างเราโดยตรงนะครับ
เจ้าหนี้ไม่ว่าเขาจะโดนโกงเงิน หรือเขาจะโดนโกงทรัพย์สิน
หรือโดนอะไรก็แล้วแต่เขาจะมาจ้างให้เราเนี่ยติดตามลูกหนี้นั้นๆ
เพื่อมาพูดคุยแล้วก็คืนเงินก็ลงพื้นที่ทั้งในและนอกระบบนะครับ
เหมือนกันเลย ก็คือการติดต่อเจ้าของพื้นที่ ก็คือติดต่อสนสภต่าง
เพื่อให้ลงบันทึกประจำวันว่าเรามาขอลงพื้นที่เพื่อที่จะไปยึดทรัพย์หรือทวงหนี้
หรือติดตามทวงหนี้บ้านหลังนี้เลขที่เท่านี้ ชื่อนี้นามสกุลนี้
เราต้องลงพื้นที่ให้เขารับทราบว่าเรามาดีนะเราไม่ได้มาแบบมาทำร้ายหรือมาข่มขู่กรรโชกทรัพย์ไม่ใช่นะ
ก็เป็นข้อดีครับป้องกันให้ลูกหนี้ด้วยว่าเขาจะได้ทราบว่าถ้าเกิดเราไปทำอะไรเขามันมีบันทึกประจำวันอยู่แล้ว
มันจะมีคนหลายประเภทนะครับในนอกระบบก็คือประเภทที่หนึ่งหัวหมอก็มี
ประเภทที่รับโทรศัพท์แล้วเฮ้ยรู้ไหมกูเป็นใครอะไรก็มี
คือประเภทเหล่านี้ผมจะบอกก่อนว่าคุณอย่ายิ่งใหญ่เลย ในเมื่อคุณเป็นหนี้คุณต้องจ่าย
เขาจ้างผมมาผมก็ต้องลงพื้นที่ถ้าโทรแล้วคุยไม่รู้เรื่องเราก็จะลงพื้นที่ครับ
ลงพื้นที่ตรงนี้ในนอกระบบเราใช้คนค่อนข้างจะเยอะในการลงพื้นที่
ถ้าสมมุติว่าหนี้ระดับ สิบ ล้านขึ้นไป เราต้องใช้ทีมงานเยอะ
ต้องมีอะไรแน่นอนที่ที่เขาสามารถที่จะยืมเงินคนคนหนึ่งได้ระดับ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน
เราต้องใช้คนเยอะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน
ถ้าเป็นนอกระบบนะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเราจะใช้วิธีการกดดันครับ
กดดันโดยการทีมงานนี่แหละ คือเราจะพูดแค่ไม่กี่คำเมื่อคุณไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรครับ
เราจะพูดแค่นี้จริงๆทีมงานก็จะพูดแค่นี้จริงๆไม่เป็นไรครับ
เราจะใช้วิธีการกดดันก็คือหนึ่งเราจะไม่โทรละแต่เราจะตามคุณละ
ถ้าคุณหัวหมอคุณมีตังค์แต่คุณไม่จ่ายเราจะตามคุณแล้วคุณจะแจ้งตำรวจก็ได้ครับ
คุณจะแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่เราจะตามคุณคุณไปกินข้าวร้านไหน
เราก็ไปกินข้าวร้านนั้นคุณขับรถไปเที่ยวไหนเราก็ไปเที่ยวที่นั่น
เราไม่ได้แบบเฮ้ยไปคุกคามคุณนะเราก็ไปเที่ยวที่เดียวกัน
คุณอยากกินข้าวหมูแดงเราก็อยากกินข้าวหมูแดงร้านเดียวกับคุณ
เราจะใช้วิธีอย่างนี้ครับใช่เพื่อกดดันจนกว่าเขาจะยอมพูดกับเราแล้ว
ยอมตัดสินใจว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย
การป้องกันตัวนะครับก็คือการที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย
เป็นการที่เรายืนยันตัวเราเองว่าเราบริสุทธิ์ที่เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาก่อน
จะบอกว่าทั้งในระบบและนอกระบบนะครับ
อย่างนอกระบบเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าทีมงานของผมเองนะฮะ
ไม่เคยแม้กระทั่งก้าวขาเข้าไปในบ้านของลูกหนี้
เรียกไปคุยคือเรียกคุยที่ตรงประตูรั้วเท่านั้น
ต่อให้เชิญเข้าไปในบ้านเราก็จะไม่เข้าครับเราไม่เข้าแน่นอน
เพราะว่าหนึ่งถ้าเข้าไปเขาแจ้งเราได้ว่าเราบุกรุก
เขาจะแจ้งอะไรเราก็ได้ เราถึงต้องเรียกมาคุยกัน
เราอยู่บนถนนเขาอยู่ในบ้านแต่เขาอยู่ตรงรั้ว
แต่การทวงอย่างนี้ครับจะบอกไว้ก่อนว่า
เราไม่ได้ต้องการเงินก้อนเหมือนกัน
แต่ว่าคุณลูกหนี้ก็ต้องออกมาคุยกับเรา

คุณไหวผ่อนเราเดือนเท่าไหร่เดือนละหมื่นก็ได้เดือนสองหมื่นก็ได้
คุณก็ผ่อนมา ถ้านอกระบบเราจะบอกเลยว่าเราไม่ฟ้องศาล
ถ้าฟ้องศาลเนี่ยเราจะมาทำไม

กฎหมายเนี่ยไปดูแลลูกหนี้ซะส่วนใหญ่
การทวงหนี้วันธรรมดาคุณต้องโทรทวงได้เพียงแค่หนึ่งครั้ง

เสาร์อาทิตย์คุณต้องโทรได้แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ห้ามเอายอดหนี้ไปบอกคนภายนอกที่ไม่ใช่ครอบครัวตัวเอง
ถ้าคุณไปบอกกับคนข้างบ้านว่านายกรเป็นหนี้เราเท่านี้เท่านี้

แต่ถ้าเราไปบอกกับสามีภรรยาพ่อแม่ของเขาลูกของเขา

ก็คือการที่ทวงหนี้ต่อหน้าสาธารณชน
นั่นหมายถึงว่ามีผู้คนมากมายนั่งกันอยู่

ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

ห้ามใช้บริษัทของเขาหรือชื่อร้านของเขา

อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพวกเราทั้งหมดเป็นภาษาไทยเกรดสี่
แล้วจะใช้คำสุภาพก่อนต่อให้หน้าโหดแค่ไหน

แล้วก็ต้องยื่นเอกสารให้เขาดูว่า
ผมได้รับมอบอำนาจมาจากคนนี้นะครับ
คุณเป็นหนี้จริงไหมแล้วคุณพร้อมที่จะจ่ายไหม
คุณจะยังไงแบบไหนทั้งในและนอกระบบเหมือนกันครับ
จรรยาบรรณของอาชีพทวงหนี้เนี่ยนะฮะ
คุณเป็นเจ้าหนี้ก็จริงคุณมาจ้างเรา

ลูกหนี้ไม่มีแม้จะกิน
ไม่มีแม้กระทั่งหาเงินให้ลูกไปเรียน
งานพวกนี้เราจะกลับมาบอกกับเจ้าหนี้ว่า
อย่าเพิ่งเก็บเขาเลยเพราะว่าเขาก็ไม่มีจะกิน

ใช้คำนี้ดีกว่าครับสำหรับสำหรับผมว่า
มนุษย์คนหนึ่งไปเจอมนุษย์อีกคนหนึ่งที่เขาเขาไม่มี
เขาไม่มีแม้กระทั่งเงินจะจะหาข้าวในแต่ละวัน
เราจะไปทวงเขาไปรีดเขาเหมือนเอามีดไปกรีดเลือดเขาเนี่ย
เราก็รอให้เขามีก่อน เมื่อไหร่ที่เขามี เดี๋ยวเขาก็จ่ายเอง
ถ้าเขาไม่จ่ายเราก็ค่อยลงพื้นที่ให้แค่นั้นเองครับ
จริงๆอะอย่างที่มันก็เท่ากับที่ว่าทวงหนี้เท่ากับมาเฟีย

แต่ว่าคุณต้องเข้าใจในในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ด้วย
บทบาทของคุณคือคุณเป็นลูกหนี้ แล้วจะทำยังไงในเมื่อคุณไม่จ่ายนะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าเราคุกคามคุณอยู่เรากำลังกันโชคคุณอยู่
ตรงนี้คุณสามารถไปแจ้งความได้หรือคุณไปฟ้องศาลก็ได้
เราเป็นเพียงแค่พนักงานรับจ้างทวงหนี้ บริษัทเราแค่รับจ้างทวงหนี้
นะครับการคุกคามเราไม่ได้คุกคามคุณถ้าคุกคามคุณเนี่ย
เราต้องบุกเข้าบ้านคุณแล้วเราต้องข่มขู่คุณแล้วทุกรูปแบบ
เราต้องทำร้ายคุณแล้ว แต่นี่ของเราคือไม่ใช่
เราแค่ไปคุยกับคุณเพียงแค่คุณอย่าหนี
ไม่หนีไม่จ่ายไม่เป็นไรถึงคุณหนีจะบอกให้ว่าคุณหนีไม่พ้น
คุณหนีไม่รอดแน่นอนจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า
เลิกใช้คำพวกนี้เถอะมันดูอาจจะรุนแรงในการทวงหนี้
คำว่าทวงหนี้มันดูรุนแรงเพราะมันมีข่าวอะไรที่มันไม่ดีออกไปเยอะแยะมากมายแต่อยาก
เปิดใจว่ามันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งที่เราก็ต้องกินเราก็ต้องใช้เราก็ต้องจ่าย
อย่างหน้าตาแบบผมเนี่ยจะไปนั่งแบงก์ก็ไม่ได้นะ ใช่ไหม
มันก็ต้องทำอาชีพที่มันเหมาะกับลักษณะเราอะไรเราเนี่ย
แต่จริงๆเราไม่ได้คุกคามคุณ ถ้าคุณถ้าคุณโอเค คุณแบบทุกอย่างพูดคุยกันได้ครับ
โลกใบนี้พูดคุยได้หมด อืมครับ